สำหรับการไล่ล่าเครือข่ายของ

เพื่อที่จะยึดรถหรูอีกกว่า ยี่สิบ คัน

ยืนยันว่าไม่เคยรู้จักเป็นการส่วนตัวกับผู้ต้องหาหรือว่าเบนซ์เรสซิ่งค่ะ
นายไผ่ลิกรั้วไผ่วันพ้อยอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกำแพงเพชร
เดินทางเข้าพบกับตำรวจปราบปรามยาเสพติด
เพื่อให้ข้อมูลกรณีรถ ลัมโบกินี กาลาโด ของนายอัครกิจ วรโรจน์เจริญเดช หรือว่าเบนซ์เรซซิ่ง
สามีแพทณปภาตันตระกูลนักแสดงชื่อดังที่ถูกตำรวจ
อายัดเอาไว้ตรวจสอบว่ามีความเชื่อมโยงกับเครือข่ายยาเสพติดของนายไซสนะแก้วพิมพา
ผู้ต้องหาคดียาเสพติดรายสำคัญหรือไม่
หลังจากที่เข้าให้ปากคำนานกว่าสามชั่วโมงค่ะ
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ พร้อมยอมรับว่าเคยพบกับนายณัฐพลนาคคำหรือว่านายบอย
ผู้ต้องหาคดียาเสพติดในวันที่มาขอติดต่อซื้อรถลัมโบกินีเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อย
เนื่องจากว่านายบอยต้องการคำแนะนำเรื่องของซุปเปอร์คาร์
จึงแนะนำรถไปประมาณ สามถึงสี่ คัน
ก่อนที่นายบอยจะเลือกซื้อลัมโบกินี่สีเทาดำ
ที่เต็นท์ขายรถซุปเปอร์คาร์ย่านพระรามสาม ในราคา สิบสี่ ล้านบาท
โดยในวันรับรถค่ะมีนายเบ้นเป็นผู้มารับรถ
แล้วก็เป็นเพียงครั้งเดียวที่ได้พบกัน
พร้อมย้ำด้วยนะคะว่าไม่รู้จักกับนายบอยแล้วก็นายเบ้นเป็นการส่วนตัวค่ะ
ผมก็รู้จักผ่านรู้จักกับคนที่สามารถดึงรถคันนี้มาได้
เจ้าของรถเลยเนี่ยผมผมไม่รู้จักฮะ
ผมไม่รู้จักแต่ผมคือรถคันนี้จอดขายอยู่ที่โชว์รูมอื่น
แล้วเราก็เหมือนทำเหมือนกันก็สามารถดึงรถมาได้
ถ้าในหน้าผมยังไม่ได้รับเงินนะครับ ถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้เงินสักบาท
ไม่มีครับไม่มีก็คือก็คือเหมือนเพื่อนเพื่อนผมมาบอกลักษณะว่า
ถ้า ถ้า หาหารถให้อ่าแล้วเดี๋ยวแบ่งกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังไม่ได้รับเงิน
ขณะที่พลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุขผู้บัญชาการ
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดบอกว่าการอายัดรถลัมโบกินีของนายเบนซ์
เป็นเพียงหนึ่งในรถเป้าหมายที่ตำรวจตรวจยึดเอาไว้
แต่ยังมีรถซุปเปอร์คาร์รุ่นท็อปที่มีราคามากกว่า ยี่สิบ ล้านบาท
อีกกว่า ยี่สิบ คัน ตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานอายัดมาตรวจสอบอีกเร็วๆนี้
ส่วนการตรวจสอบสอบปากคำของไผ่วันพ้อยนะคะ
คำให้การมีประโยชน์ต่อรูปคดีแล้วก็มีความชัดเจนว่า
มีความเกี่ยวข้องกับรถอย่างไร
ส่วนจะต้องเรียกบุคคลใดมาให้ปากคำเพิ่มเติมอีกหรือไม่
ตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของชุดสืบสวน
เพราะว่านายไซสนะเข้ามาขยายเครือข่ายในเมืองไทยนานกว่า ห้า ปี
มีความเชื่อมโยงในหลายธุรกิจ
ส่วนลูกนักการเมืองอักษรย่อออ่างยืนยันว่า
ถ้ามีหลักฐานเชื่อมโยงไปถึงก็จะดำเนินการโดยไม่ละเว้นค่ะ